แน่นอนครับการเสียชีวิตในครั้งนี้ถึงแม้จะมีคนก่อเหตุก็ตาม
แต่ว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายเสียใจด้วยกันทั้งสิ้น

แต่ชาวเน็ตเองก็มีการไปโพสต์ในโซเชียล
จนเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งข้อสงสัยและสังเกตว่า

ทำไมมันดูมีเงื่อนงำรับลมคมในจังเลย

มันดูปริศนาตอนไปรับศพก็ไม่ได้มีญาติที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ไป
การจัดงานศพก็ดูเงียบไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ
ซึ่งทำให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายต้องออกมาชี้แจงเพื่อสยบดราม่าที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมคือทีนี้เนี่ยมันมันเกิดเพราะว่าหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยกันเยอะเหลือเกินนะ

ต้องการความเป็นส่วนตัวบ้างล่ะพ่อแม่ไม่ไปรับศพบ้างล่ะ
บอกว่าทำใจไม่ได้แล้วก็เป็นการตอกย้ำเรื่องของภาพลงศพที่
เอ๊ะทำไมไม่ได้มีการแกะพลาสติกออกจากโรงศพด้วย
รถเคลื่อนร่างเองก็ไม่มีการติดป้ายทะเบียนต่าง
ทำให้ทำไมบุคคลอื่นไปรับศพแทนได้อะไรแบบนี้นะฮะ
ไม่มีพวงหลีดจากสถาบันที่เขาเรียนกันอยู่นะฮะ
มีเพียงพวงหลีดจากญาติพี่น้องสี่พวงเท่านั้น
มันก็ดูหลายอย่างมันก็ดูแปลกไปหมด
อันนี้ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้รวมทั้งสื่อมวลชนด้วย
ทีมข่าวของเราไปหาคำตอบมาให้
กรณีภาพลงศพที่คลุมพลาสติกเป็นตอนที่พนักงานขายลง
เดินทางมาถึงโรงพยาบาลตอนเย็น
เพื่อนำโลงเข้าไปห้องสุดท้าย
และขนขึ้นรถตู้ไปที่พระนครศรีอายุทยา
ส่วนรถที่ไม่ติดป้ายทะเบียนเพราะไม่ต้องการให้สื่อมวลชนติดตาม

ก็ต้องการจะหลีกเลี่ยงการพบปากกับสื่อมวลชน
แล้วก็มอบอำนาจให้กับพนักงานร้านขายลงเนี่ยดำเนินการแทน
ก็สามารถทำได้ถ้าเกิดครอบครัวมีความจำนงแบบนั้น
ส่วนเรื่องของพวงหลีดของสถาบันที่เรียนอยู่
เขาได้มีการส่งมาภายหลังรวมทั้งกระเป๋าที่วางเอาไว้ด้วย

ที่ทางด้านของพระนครศรีอายุทยา
ก็มีการจัดดอกไม้เป็นโทนขาวแดงเหลือง
มีป้ายกำหนดการสวดต่างนะ
คือก็ไม่ได้มีการระบุรายละเอียดใด
แล้วก็ห้ามสื่อมวลชนและคนนอกเข้าไปในสาราโดยเด็ดขาดด้วยนะครับ
มีกระเป๋าและหมวกตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
มีพวงหลีดจีจี้และครอบครัว
มีโรงศพสีทองประดับด้วยดอกไม้แล้วก็มีโรงเย็นอยู่ข้าง
ก็คือร่างอยู่ที่โรงเย็นนะฮะแต่เอาโรงศพมาตั้งที่บริเวณด้านหน้าอีกทีหนึ่ง
ช่วงเย็นนะฮะที่นักข่าวไปก็มีพิธีสวดนะฮะมีญาติใกล้ชิดไปร่วมงาน
พอเสร็จปุ๊บทุกคนก็เดินทางกลับทันที
ก็มีคุณพ่อคุณแม่ของอีคิวเองก็ร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ยกเลิกการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นด้วย
แล้วก็เดี๋ยววันนี้แหละก็จะมีพิธีชาปนกิจศพ

ทีนี้น้าของอิ๊กคิวเนี่ยเขาเป็นทนายความของครอบครัว
บอกแบบนี้จริงแล้วคุณนักข่าว
พ่อแม่ตั้งใจแถลงข่าวนะแต่ว่าต้องยกเลิกเพราะอะไร

เสียใจที่มีสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งโพสต์ว่า
พระเปิดโลงให้นักข่าวดูศพ
เพราะถือว่ามันเหมือนเป็นการทำร้ายจิตใจครอบครัวมากเกินไป
ซึ่งครอบครัวเองไม่มีใครอยากจะเปิดดูศพเลย
แต่เป็นเพียงเพราะว่าพระเนี่ยบอกกับสื่อว่า
ถ้าไม่เชื่อก็ไปเปิดดูได้
เพราะว่าท่านออกมาชี้แจงว่ามันคือมีนักข่าวพยายามไปถามว่า
พระท่านได้เห็นศพหรือเปล่า แล้วตกลงมันต่ รงกันไหม ใช
จริงท่านออกมาชี้แจงและอธิบายแล้วว่าได้เห็นแล้ว
แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยศพเนี่ยก็ตรงตามเอกสารทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยคงได้แต่พูดว่าอ้าว
ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยไม่เชื่อกันอะจะจะไปจะไปเปิดโลงดูกันเลยไหมล่ะหรือยังไง
ซึ่งเมื่อวานก็มีการโพสต์ในโซเชียลว่ามีพระเปิดให้นักข่าวได้ดูด้วยว่า
ยืนยันว่าร่างอยู่ในโรงจริงอะไรแบบนี้
น้าของไอ้คิวยืนยันหลานเสียชีวิตจริง
เพราะเป็นคนสวมรองเท้าให้ศพหลานเองกับมือ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะชัดเจนหลังจากพิธีเผาศพนะครับ
ทั้งนี้ตามหนังสือรับรองการเสียชีวิตที่ออกโดยโรงพยาบาลรามาธิบดี
ระบุการเสียชีวิตบอกว่าเกิดจากบาดแผลมีกระสุนปืนนะฮะลูกโดดที่บริเวณลำคอ
แล้วก็เสียชีวิตเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของพระครูภัยศาลพิพัฒนาพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสนายืนยัน
ครอบครัวติดต่อมาที่วัดแล้วก็นำใบมรณบัตรมาให้ดู
แล้วก็จากการสแกนคิวโอโค้ดดูตรวจสอบว่าเป็นของจริง
ซึ่งทางวัดเองก็ไม่ทราบว่าศพใครหรือว่าเป็นศพที่มีข่าวโด่งดัง
เพราะวัดเองก็มีหน้าที่ในการจัดพิธีให้ตามที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แสดงความจำนงอยู่แล้วทุกคนทุกศพต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
และที่ยืนยันอีกเสียงว่าไม่ได้เป็นการตายทิพย์
เป็นคำยืนยันจากแม่ของจีจี้เองคุณชุติการธีระโรจนพงศ์นะฮะ
แม่ของจีจี้ที่วันเกิดเหตุเนี่ยได้เห็นศพจีจี้และเป็นเป็นคนเห็นศพของอีคิว
เป็นคนแรกด้วยซ้ำไป ซึ่งวันนั้นไปที่คอนโด
พร้อมกับเพื่อนของจีจี้และลูกสาวอีกคน
แต่แม่ได้เข้าไปในห้องคนเดียวเห็นจีจี้นอนคว่ำหน้าอยู่เลือดออกที่ศีรษะ
คิวนอนหงายเสียชีวิตอยู่เลือดออกปากออกจมูก
แม่ยืนยันแม่ขอยืนยันว่าอีคคิวเขาตายแล้วจริงเพราะแม่เห็นศพจริง
ล่าสุดทางด้านของแม่ของอีคคิวก็มีการขอโทษและขอโหสิกรรมมาทางครอบครัวของจีจี้
แม่ของจีจี้เองก็โอเคล่ะโอโหสิกรรมให้
เพราะทั้งสองฝ่ายก็สูญเสียด้วยกันทั้งคู่ก็ขอให้มันจบไปแล้วกันนะครับ
คือทางคุณแม่ของน้องจีจี้เนี่ยเขาก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่า
ทางครอบครัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับทางคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งน้องอีคิวเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องราวของคนสองคนแต่มันก็จบแล้วทั้งคู่นะครับ
ก็สูญเสียกันทั้งคู่นะคะ